แม้เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวแต่เศรษฐกิจไทยไม่สู้ดี
พุธนี้มาทำความเข้าใจเรื่องหนี้ครัวเรือนไทยในช่วง
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร